คุณผู้ชมคะมาดูกันต่อเรื่องของกระสือค่ะทั้งสองที่เลยนะคะ
ทั้งที่จังหวัดชายภูมิและที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
วันนี้เนี่ยจะมีความคืบหน้าทั้งในมุมวิชาการ ครับ
และในมุมของมือปราบสัมภเวษีหมอปลาก็มานะคะ
หมอปลาบอกขอท้าพิสูจน์หน่อยไปที่ชัยภูมิกันก่อนนะคะ
ที่บ้านวังอ้ายจีดตำบลวังตะเข้อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมิ
เรื่องนี้เราเล่ากันมาหลายวันเชื่อว่าคุณผู้ชมก็พอรู้เรื่องราวแล้วนะคะ
คือคนในพื้นที่เขาเห็นดวงไฟประหลาดครับ
คุณปียชาติคงถิ่นนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปก็เห็นดวงไฟประหลาดทุกคืน
แต่ยังตอบคุณผู้ชมไม่ได้จริงว่าคืออะไรกันแน่
คนในพื้นที่บอกว่าอาจจะเป็นผีกระสืออาจจะเป็นผีโพงครับ
หรืออาจจะเป็นวิญญาณของเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางที่เฝ้าสมบัติอยู่
เพราะคนในพื้นที่บอกว่าเขาขุดเจอสมบัติโบราณเยอะจริงทั้งหายทั้งกำไรอะไรแบบนี้ค่ะ
ดวงไฟก็จะวันแรกเนี่ยบอกว่าจะเห็นเป็นเหมือนสองดวงวันที่สองเป็นดวงแดงแดงส้มส้มดวงใหญ่ดวงเดียว
ทีมข่าวเอาโดรนขึ้นบินก็เห็นดวงไฟจริงจริง ทีนี้ก็ต้องหาคำตอบให้คุณผู้ชม
เพราะคุณผู้ชมก็ถามมาทุกคืนตกลงใช่กระสือไหม
ตกลงมีกระสือจริงไหมหรือเป็นอะไรกันแน่ ถึงขั้นที่ที่ชัยภูมิที่มีน้องผู้ชายอายุสิบห้า
อันนี้อันนี้โดรนนะฮะอันนี้โดรนของเรานะที่เราขึ้นบินวันนั้นแต่วันนั้นโดรนเราก็เจอ
โดนก็เจอค่ะน้องผู้ชายอายุสิบห้าที่ขี่รถจักรยานยนต์เจอดวงไฟประหลาดไล่ตามหลังอะ
หันไปถ่ายภาพอีกวันหนึ่งผีเข้าเลยอะอืม
ทีมข่าวไปคุยกับนักวิชาการให้ด้วยนะคะแล้วก็ยังคุยกับคนในพื้นที่ให้เพิ่มนะคะ ครับ
นี่นะคะ น้องวัยสิบห้าอืม นี่คือน้อง
ที่วันนั้นบอกว่าขี่มอไซค์ไปเจอก็ถ่ายไว้พอดี ใช่แล้วก็โหดวงไฟไล่ตามหลังเลยอะ
อีกวันหนึ่งเป็นแบบนี้เลยอะ แต่ตอนนี้ผีออกเรียบร้อยแล้วเขาพาไปขอเข้ามา
เจ้าปู่จันทองในพื้นที่ศาลท้ายหมู่บ้านไปแล้ว ครับ ค่ะ นักวิชาการแนะนำเหมือนที่คุณผู้ชมแนะนำเรามาหลายท่านเลยค่ะว่าครับ
ถ้าเห็นดวงไฟประหลาดที่ไหนให้เอาสปอร์ตไลท์ส่องไปจะรู้ว่าคืออะไร
สู้ไปเลยใช่ไหมคือแบบยิงสปอร์ตไลท์สู้ไปเลยอะอ่า
แต่ทีนี้มาดูชาวบ้านเขาก่อนนะคะที่ให้ข้อมูลกับเรานะคะ
นางคำมีดีนาอายุหกสิบสี่ปีค่ะเป็นสับปะเรอบ้านท่าโป่งเล่าว่าปีที่แล้วเนี่ย
ไปเก็บเห็ดกับพี่สาวตอนกลางคืนผูกเปรย์นอนในป่าเขาวงใกล้ใกล้กับบ้านท่าโป่ง
แล้วก็บ้านวังอ้ายจีดนี่แหละค่ะพี่สาวไปเจอแสงไฟประหลาดเหมือนกัน
ขนาดเท่าลูกมะพร้าวเลยนะคะ แล้วก็ลอยวับวับวับก็เลยเรียกให้ดู
นึกว่าเป็นชาวบ้านที่มาส่งไปเก็บเห็ดตอนกลางคืน
แต่ปรากฏว่าไม่ใช่คนมาเก็บเห็ด ก็เลยเชื่อว่าเป็นผีโพง
เพราะเห็นมาสามสี่ครั้งแล้วผีโพงก็คือเหมือนว่านโพงที่แบบ
เขามีคาถาอาคมปลูกเอาไว้ตอนกลางคืนก็จะลอยมาหาของกิน
แต่ก็หน้าของผีโพงจะเหมือนกับหน้าของเจ้าของที่ปลูกว่านผีโพงเอาไว้อะค่ะ
ครับ เขาก็เลยเชื่อว่าอาจจะเป็นผีโพงเนี่ย

แล้วจะหน้าเหมือนคนเจ้าของอะลอยไปตอนกลางคืน
นางคัมมีบอกว่าทุกวันพระใหญ่ช่วงเดือนหก
วันพระใหญ่ช่วงก่อนเดือนสิบสอง
ชาวบ้านจะเห็นนะคะดวงไฟประหลาดจะลอยมาจากทางถ้ำพระ
ตกที่ทุ่งนา และสารเจ้าพ่อขุนหลวง
ซึ่งเป็นสารประจำหมู่บ้านเขาบอกว่าเห็นแบบนี้ทุกปีนะคะ
ครับเห็นทุกปีเลยถ้ามองจากหมู่บ้านวังไอ้จีด
จะเห็นบ่อยคาดว่าอาจจะเป็นวิญญาณของผีชาวมอนในสมัยโบราณ
ที่เคยอาศัยอยู่บริเวณนี้
อันนี้มันลอยป่ะแต่ว่าอันนั้นไปใต้เขียดเห็น
เห็นคือกันอยู่นี่แหละ
กระดูกคนแปดศอกมันมันสินอนอยู่แม่นบ่

นี่ก่อนเข้าก่อนเข้าในถ้ำแต่ว่าในถ้ำนี่มันมันจะมีโบราณมันจะมีพระมีอย่างอยู่นั่น
ด้านนายกงดาวพลศรีลาอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
บ้านท่าโป่งตำบลวังตะเข้อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิ
บอกว่าเรื่องอาถรรพ์ที่บ้านวังอ้ายจีด
กับบ้านท่าโป่งมีเยอะค่ะดวงไฟประหลาดเนี่ยเห็นบ่อย
แต่ก็พิสูจน์ไม่ได้คือเราไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่มาหลายวัน
หลายคนบอกจริงนะคะว่าเขาเห็นดวงไฟประหลาดจริง
เห็นกันมาตั้งนานแล้วด้วยเห็นกันบ่อยมากด้วย
แต่ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรไงก็ได้แต่ฟังจากคำบอกเล่ามาเรื่อยว่า
กระสือหรือเปล่าผีโพงหรือเปล่าหรือเป็นวิญญาณเจ้าป่าเจ้าเขา
อันนี้ชาวบ้านเองบอกว่าก็ตอบไม่ได้ฟันทงไม่ได้
แต่ถ้าถามว่าเห็นดวงไฟประหลาดไหมเขาบอกเขาเห็นนะคะครับ
กงดาวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าโป่งบอกว่าช่วงปีสองปีมาเนี้ย
ก็เจออาถรรพ์เจ้าป่าเจ้าเขาเหมือนกันมีอยู่คืนนึง
ส่องไฟเก็บเห็ดจับปลาบนเขา แล้วก็ไปผูกเปรย์นอน
อยู่ดีดีเชือกผูกเปรย์ขาดเฉยเลย อืม
เป็นเปรย์ใหม่นะคะก็เลยบอกเจ้าป่าเจ้าเขาว่าอย่ามากวนกันเลย
ผูกเปรย์อีกรอบ ปรากฏว่าเปรย์ขาดอีก
วันต่อมาค่ะนายกงดาวบอกว่าไปซื้อเปรย์ใหม่ซะเลย
แล้วก็ลองขึ้นไปอีกรอบไปผูกเปรย์เหมือนเดิม
ปรากฏว่าเปรย์ขาดอีก ขาดสามรอบ ครับ
ทีนี้เลยไม่ผูกเปรย์แล้วเอาเปรย์มาปูแผ่นอนกับพื้นซะเลย
ดึกค่ะเห็นร่างผู้หญิงผมยาว
ลอยมา นายกงดาวบอกว่าเห็นแบบนี้
เห็ดแล้ว แล้วผู้เท่าผู้แก่ก็เคยเล่าให้ฟัง
ว่าร่างผู้หญิงผมยาวแบบนี้คือเป็นหญิงสาวโบราณ
ที่ผิดหวังจากความรัก แล้วก็ไปผูกคอตายอยู่ตรงนั้น
แล้วนายกงดาวบอกเห็นจริง
พอไปเขียนไปนอนกันแล้วพอไปนอนปั๊บก็ขาดปุ๊บคือกัน
วันนี้เอามึงเอากูแท้อีกดิเอาแน่จริงมึงเอาอีกเลยบอกแน่จริงมึงเอาอีกเลย
ต่อสายแล้วก็นอนอีกผูกนอนอีกขาดอีก
วันนี้เนี่ยสามรอบ
มื้อแรกก็สามรอบมื้อที่สองก็สามรอบที่ว่าเปลี่ยนไหมก็สามรอบ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคนที่เห็นดวงไฟประหลาดวันแรกเลยอะค่ะ
ไปคุยอีกรอบนึง นายเอกพลสุเสนา
ก่อนจะเห็นดวงไฟประหลาดจะมีไก่ตายวันละตัว
เรื่องนี้นายเอกพลบอกว่ามันไม่จริงหรอก

ก็บอกไปตั้งแต่วันแรกแล้วว่ามีไก่ตายแต่เป็นไก่ชนที่ตีกันตาย
แล้วเจ้าของเอาไปฝังดินไม่ได้มีไก่ตายวันละตัวจากฝีมือของผี
ไม่รู้ว่าผีอะไรนั่นแหละครับชาวบ้านก็เลยขอความร่วมมือกับคุณปียชาติคงถิ่นนักข่าวของเรา
ที่ลงพื้นที่มาหลายวันเนี่ยนะคะบอกว่าขอเถอะ ไม่อยากให้นำเสนอเรื่องราวแบบนี้
เพราะชาวบ้านเขาเดือดร้อน เจ้าหน้าที่ก็ลงไปตรวจสอบแล้ว
ว่ามันไม่ใช่มันไม่ได้มีเรื่องราวของผีปอบ
ชาวบ้านเขาเชื่อแค่ว่านี่คือดวงไฟประหลาดอย่างที่บอกคุณผู้ชมอะค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าก็เขาเชื่อเพราะเขาเห็นดวงไฟประหลาดจริง
ก็เป็นเรื่องความเชื่อของคนในพื้นที่ครับแต่เขาไม่ได้มาบอกว่าเป็นผีปอบหรือเป็นอะไร
ไม่ได้ว่าไก่ตายวันละตัววันละตัวแล้วก็เห็นดวงไฟอะไรอย่างนี้ไม่ใช่
ผมก็อยากจะบอกว่าพากันมั่วแหละครับพากันมั่วมากที่ว่าไปให้ข้าวว่าใกล้ตายวันละตัวสองตัวนะครับ
มันไม่ใช่ความจริงครับ มันตายตั้งแต่มือมันตีกันตายน่ะตายอยู่ครับ
ให้ข่าวมั่วครับ แล้วผมไม่ได้พูดและเลี้ยงปอบนี่ผมบ่เสียเพราะว่ามันบ่มีครับ
แต่แสงไฟเนี่ยผมเห็นครับมีครับ
ทีนี้ค่ะก็มาดูในมุมตามหลักวิทยาศาสตร์ในมุมของนักวิชาการกันบ้างนะคะ
ทีมข่าวติดต่อไปที่รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อาจารย์ออสอะค่ะ
อาจารย์บอกว่าเรื่องดวงไฟประหลาดเนี่ยนะอย่าเพิ่งฟันทงว่าเป็นผีกระสือ
อาจารย์ตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะเกิดจากฝีมือมนุษย์
อาจารย์แนะนำว่า ถ้าเจอดวงไฟที่ไหน ให้ใช้สปอตไลท์ส่องไปแบบตรงๆเต็มๆเลย อืม
ความจริงจะปรากฏทันทีว่านี่คือดวงไฟอะไรกันแน่
ในหลักความเป็นจริงมันน่าจะเกิด เป็นอะไรได้บ้างนอกจากกระสือนะครับ
เช่นไฟที่เกิดจาก โคมลอยนะฮะหรือบอลลูนในการพยากรณ์สภาพอากาศนะครับ
เขาจะปล่อยโคมลอยตัวนี้เพื่อเก็บสภาพอากาศในตอนกลางคืน
ซึ่งตัวนี้ก็ต้องไปดูว่า มีการปล่อย อุปกรณ์ดังกล่าวในระแวกนั้นหรือไม่
เสียดายน้องอายุสิบห้าคนนั้นนะครับ ที่ขี่มอเตอร์ไซค์หนีก่อน
ถ้ามันเข้ามาใกล้ให้ใช้สปอตไลท์ นะฮะส่องเข้าไปเลยนะ
จะเห็นชัดเจนว่าวัตถุตัวนั้นคืออะไรและและจะเป็นการพิสูจน์แบบสิ้นข้อสงสัย
เพราะฉะนั้นถ้าฟังอย่างอาจารย์ออสบอกเนี่ยก็ต้องรอให้เจออีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
แต่ต้องเตรียมลักษณะเหมือนกับไฟฉายใหญ่หรือว่าสปอร์ตไลท์ไปด้วย
แต่ปัญหาคือว่าที่เขาเจอกันบ่อยช่วงแรกเจอกันแบบทุกวันทุกวันเลยเนี่ย
มาพักหลังหลังพอคนเยอะแล้วไม่ค่อยเจอใช่ไหมอ่า
หรือไม่ก็ต้องไปถามหน่วยงานเกี่ยวด้านการตรวจสอบสภาพอากาศในพื้นที่แล้วว่า
เออมีการปล่อยอะไรไปวัดอุณหภูมิตรวจสอบสภาพอากาศในช่วงกลางคืน

คือทีมข่าวเนี่ยค่ะติดต่อไปที่สถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดชายภูมินะคะ ครับ
ก็ได้รับคำยืนยันมาว่า ไม่มีโดรน ไม่มีอากาศยานตรวจวัดคุณภาพอากาศ อืม
โดยจะใช้การตรวจจากดาวเทียมเป็นหลักนะคะ ครับ
ดังนั้นไม่ได้มีโดรนมีอากาศยานตรวจวัดคุณภาพอากาศอะไรมาขึ้นบิน
ส่วนปริมาณน้ำฝนก็จะมีสถานีตรวจวัดโดยเฉพาะนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยจะทำตามคำแนะนำของอาจารย์ออส
ด้วยวิธีการใช้สปอร์ตไลท์ส่องไปที่ดวงไฟประหลาด

แต่ว่าณล่าสุดที่คุณปียชาติคงถิ่นนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป

วันแรกเจอแต่หลังยังไม่เจอ
ก็เลยรอว่าถ้าเจอเราพร้อมแล้วสปอร์ตไลท์ที่จะส่องไป
ดวงไฟประหลาดที่ว่านี้คืออะไร
ดังนั้นคุณผู้ชมก็ต้องรอพิสูจน์ไปพร้อมกับเรา
อันนี้ที่ชัยภูมินะที่คุณปียชาติอยู่มีสปอตไลท์อยู่ในมือแล้ว
เตรียมแล้วค่ะเราพร้อมแล้วที่จะส่องไฟไปนะคะ
เจอคืนไหนแล้วส่องขึ้นไปเลย
อาจารย์ออสบอกส่องขึ้นไปนี่รู้แน่คืออะไร ค่ะ